ส่วนเรื่องของทนายกฤษณะหลังจากถูกคุณแม่ของแตงโมสั่งพักงาน
แล้วก็เปลี่ยนทนายเดชามาเป็นทนายแทนเนี่ยนะคะ เปลี่ยนนะไม่ใช่ปลด
อืมเปลี่ยนเปลี่ยนเฉยทีนี้สสเต้มงคลกิจมาอีกแล้ว
ก็เลยมาทาบทามทนายกฤษณะให้ไปเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของพรรค
และทนายกฤษณะก็ตอบรับแล้วด้วยนะคะ
ล่าสุดสสเต้นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลก็โพสต์เฟซบุ๊ก
ลงนามคำสั่งพักไทยศรีวิรัย
แต่งตั้งที่ปรึกษากฎหมายหัวหน้าพักสองคน
คือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์และนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย
อดีตทนายความของคุณแม่แตงโมนะคะ
เพื่อให้การดำเนินงานเกี่ยวกับการแสวงหาข้อมูลหลักฐานข้อเท็จจริง
เกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เกิดความกระจ่างรวดเร็วตอบสังคมได้ตามความเป็นจริง
เพราะเป็นคดีที่พี่น้องประชาชนไทยกว่า หกสิบหก ล้านคน

การเสียชีวิตนั้นเกิดจากสาเหตุใดกันแน่
และเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมทุกภาคส่วน

เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายและมีประสบการณ์ค่ะ

และจะส่งข้อมูลหลักฐานให้กระบวนการยุติธรรมด้วยนะคะ
ทางสสเต้ยืนยันบอกว่าการเข้ามาติดตามคดีคุณแตงโม
ไม่ได้จะมาแทรกแซงหรือไปก้าวล่วงการทำงานของตำรวจนะ
แต่เข้ามาในฐานะที่เป็นพลเมืองดีอยากช่วยทำให้คดีนี้ไวขึ้น
การตั้งทั้งสองคนให้เป็นที่ปรึกษาก็เพื่อทำงานในฐานะพรรคการเมืองจะได้ง่ายขึ้นอีกนะคะ
และทั้งสองคนเองก็มีหลักฐานและมุมมองที่อาจจะช่วยไขคดีนี้ได้ด้วยค่ะ
ฟังเสียงของสสเต้มงคลกิจหน่อยค่ะ ก็ได้ข้อมูลทั้ง พี่กุ้งเห็นว่าเขามีอ่าเรื่องวงจงวงจรปิดของในโรงในรถอะไรพวกนี้ที่บางส่วนเขาก็อาจจะยังไม่ได้มอบให้กับพนักงานสอบสวนถูกปะ ก็ต้องอย่าลืมว่าแม่เขาบอกว่าไม่ให้ยุ่งคดีนี้แล้วถูกปะ
ฝ่ายแม่เขาอยู่ดีจะไปยุ่งถือวิสาสะแล้วมันก็ไม่มีอะไรรองรับอะถ้ามาทำในฐานะที่เป็น ฝ่ายกฎหมายของพรรคการเมืองมันก็จะง่ายขึ้น
การที่เราได้ข้อมูลมาแล้วเราจะมอบผ่านทนายความ
ไปให้พนักงานสอบสวนหรือให้ในฝ่ายของ โจทย์
โจทย์ก็คือคุณแม่แตงโมผ่านทนายความ
ก็สามารถทำได้เหมือนพลเมืองดี
ทีนี้ก็เลยถามต่อค่ะถามสสเต้ต่อบอกว่า
ยังเชื่อว่าคุณแตงโมถูกฆาตกรรมอยู่หรือไม่
สสเต้บอกว่าบาดแผลบนร่างกายของคุณแตงโมเยอะเกินไป
ยังเชื่อว่าค่อนข้างหนักไปทางการฆาตกรรม
ส่วนการเดินหน้าหาหลักฐานตอนนี้ก็ไล่ค่ะ
ไล่กล้องวงจรปิดที่ขาดหายไปตั้งแต่
ร้านบ้านตานิดไล่ไปสะพานนวลชวี
สะพานปฐุมธานีหนึ่งสะพานปฐุมธานีสอง
ซึ่งก็จะเป็นหลักฐานสำคัญด้วยนะคะ
ถ้ากล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกเอาไว้ได้ค่ะ

คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของคุณแตงโมนิดานะคะ
แต่จะบอกว่าจะพาไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ที่เขาอยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งกันหน่อย
เขาบอกว่าตอนนี้คือกลายเป็นว่าไม่เงียบเหงาอีกต่อไป
เพราะว่ามีเหล่าบรรดาแฟนคลับคุณรักคุณตังโม
คนรักคุณตังโมนิดาเนี่ยเดินทางมาตลอด
มาการวางดอกไม้มาไว้อะไรต่าง
ก็ทำให้บริเวณนี้เขาบอกว่ามันดูมีชีวิตชยามากขึ้น
และตอนนี้มีการเปลี่ยนชื่อท่าเรือพิบูลสงครามตรงนี้ด้วยนะคะ
แน่นอนว่าหลังจากเกิดเหตุที่คุณตังโมเนี่ยนะคะพลัดตก เรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในบริเวณนี้
แล้วก็แน่นอนอย่างที่เราบอกไปว่าก็ทำให้หลายคนเดินทางเอาดอกไม้เนี่ยไปวางไว้อาลัยอยู่บริเวณนี้
เป็นจำนวนมากอย่างที่เราเห็นในทุกๆวันนะคะ
ทีมข่าวของเราเองก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามค่ะ
ไปพูดคุยกับคนในชุมชนแถวนี้ว่าหลังเกิดเหตุการณ์เนี่ยความเป็นอยู่ของคนในชุมชนเนี่ยเป็นอย่างไร
คือหลายคนบอกว่าตอนนี้ คนในชุมชนมักจะเรียกท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งว่า
ท่าแตงโมไปแล้วเพราะเกิดเรื่องกับคุณแตงโมนั่นเอง
และหลายคนก็บอกว่าจุดนี้นะคะปกติแล้วเนี่ยจะค่อนข้างเงียบเงียบเหงา
ก่อนเกิดเรื่องเนี่ยจะเป็นเหมือนท่าเรือร้างเลยก็ว่า ได้ ค่ะ
ตอนกลางคืนเนี่ยจะไม่มีไฟส่องสว่างแล้วค่ะ
จนกระทั่งตอนนี้นะคะเทศบาลนครนนทบุรี
เขาเอาไฟส่องสว่างมาติดตั้งให้
ก็ทำให้ชุมชนในบริเวณนี้มีความสดชื่นคึกคักขึ้นมา
ร้านค้าสองข้างทางเองก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้า
มีรายได้ขายดีเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าคนที่เดินทางมา

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้าที่เขาอยู่แถวนั้นเลยค่ะ คือตั้งแต่ที่ที่เรื่องแตงโมมาอะไรอย่างเงี้ย คือหนูไม่ได้เพิ่มของหนูก็ขายตามปกติอยู่แล้วค่ะก็รายได้ก็เท่าเดิม จ้ะประมาณห้าหกร้อยต่อวันก็ได้เท่าเดิมเพราะว่าเราซื้อของตามเดิมคือหมดเท่าไหนเท่านั้น
มีแฟนคลับมานี่ก็อาจจะขายหมดเร็วกว่าทุกวันใช่ค่ะจากจากบ่ายโมงบ่ายสองก็
กลายเป็นสิบเอ็ดโมงหมดเที่ยงหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคนะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง ดีกว่าเก่าเยอะ ดีกว่าเก่าเยอะใช่ไหมฮะเก่าเราขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ต่อวัน
ต่อวันก็ประมาณพันสองพันสามอะไรอย่างนี้
แต่ช่วงที่มีแตงโมมาก็ประมาณสองพันกว่าบาท
ก็ถือว่าโอเคที่เราอยู่ได้นะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นจากเรื่องของคุณตังโมนะคะ
และแน่นอนว่าทุกคนก็ยังคงให้ความไว้อาลัยแล้วก็ยังคงคิดถึงนักแสดงสาวรายนี้กันอยู่
เพราะว่ายังมีแฟนคลับเนี่ยเดินทางมาเอาดอกไม้มาวางแบบนี้คุณผู้ชมเป็นกองแบบโอ้โหสวยงามมาก เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ
ก็เชื่อว่าคนหลายคนยังคงนึกถึงแล้วก็จะต้องพยายามหาคำตอบให้ได้
แล้วคนในชุมชนเขาก็บอกว่าขอให้คดีนี้
คืออยากตามหาความเป็นธรรมให้คุณตังโมนั่นเอง